อาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะพูดเลยนะครับจะวิเคราะห์กัน
เรื่องของคนที่เดินทางกลับต่างจังหวัดไปรักษาตัว
แล้วเขาบอกว่าต่างจังหวัดเตียงก็แทบจะไม่พอแล้ว
ใช่ จะแก้ปัญหากันอย่างไรจะมีมาตรการอะไรออกมารองรับ

ผมขอเริ่มต้นด้วยตัวเลขติดเชื้อที่สบคแถลง
เอาตารางตัวเลขมาให้ดูกันอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าวันนี้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยสูงสุดอีกแล้วครับ

เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งเก้าหนึ่งเมื่อวานหนึ่งหก
ตัวเลขที่สำคัญก็คือกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอีก
อาการหนักประมาณ ห้าพัน ใส่ท่อช่วยหายใจประมาณ หนึ่งพัน
แต่ตัวเลขหายป่วยก็เยอะนะครับ
มีกำลังใจขึ้นมาเยอะเลยว่าติดเชื้อแล้วหายป่วยได้เนี่ย

ก็เป็นตัวเลขที่ทำให้เราต้องตระหนกตกใจซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างนี้
แล้วเป็นตัวเลขที่ทำให้เราหวาดภาวะกับการใช้ชีวิตทุกวัน
เป็นตัวเลขที่กระทรวงสาธารณสุขเขาประเมินไว้ก่อนด้วยซ้ำไปว่าจะเป็นอย่างนี้
ฉะนั้นถามว่าเราจะอยู่กันยังไง
สิ่งที่เราจะทำได้เมื่อเห็นตัวเลขนี้
ไม่มีอะไรดีไปกว่าระวังตัวระวังตัวและระวังตัว
วันนี้มีข้อมูลที่ควรจะรู้เพิ่มเติมที่จะแยกเห็นให้เป็นประเด็นประเด็นก็คือหนึ่ง
ตัวเลขคนติดเชื้อที่เป็นผู้ป่วยสีเขียว
กระทรวงเขาบอกให้พักดูอาการและรักษาตัวอยู่กับบ้าน
มันก็ทำได้เป็นบาง เป็นบางบ้าน ที่กลุ่มแพทย์ชนบทเขาบอกว่าบ้านที่มันอยู่กันกระจองงอแงไปหมดคนเยอะแยะเนี่ยมันจะทำยังไง

มีเตียงรองรับอยู่ หกพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เตียง
ตอนนี้มีผู้ป่วยเข้าไปครองเตียงอยู่แล้ว สามพัน กับ สิบห้า คน

ให้ดำเนินการพวกภาคประชาสังคมจิตอาสาทั้งหลายเนี่ยเขาเสียสลากกันเยอะ
ประเภทนี้ยังมีอีกประมาณสักร้อยแห่ง
ซึ่งวิธีการดำเนินงานเนี่ยก็ต้องทำทำระบบลงทะเบียน
เพื่อจะได้มีการช่วยเหลือสนับสนุน
จากราชการทั้งเป็นค่ายาค่าอาหาร
แล้วก็โพสต์ออกมาให้เห็นว่า
ระบบบริหารจัดการด้านสุขาพิบาลเนี่ยแย่มาก

ต้องคำนึงถึงการจัดการด้านสุขาพิบาลด้วย

นั้นก็จะมีโรงพยาบาลต่างที่เขาขันอาสาเป็นโรงพยาบาลพี่เลี้ยง
โรงพยาบาลพี่เลี้ยงก็เช่นว่า อ้าวตอนนี้ก็โรงพยาบาลราชวิถี ที่สังกัดกรมการแพทย์เนี่ย
โรงพยาบาลกลาง เขาก็จะเป็นโรงพยาบาลพี่เลี้ยงให้กับศูนย์สร้างสุขทุกวันจตุจักร
หลังโรงพยาบาลตำรวจ เขาก็ขันอาสาว่าเขาจะขอเป็นโรงพยาบาลพี่เลี้ยง ให้กับวัดบรมนิวาส
นี่โรงพยาบาลหลวงนะ แต่ว่าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเท่าที่ผมได้คุยคุยดูตอนนี้เขาก็ เสนอตัว
ลักษณะร่วมด้วยช่วยกันแบบนี้ครับ มันจะทำให้เรากู้วิกฤตโควิด ได้ง่ายกว่าภาครัฐทำแต่ตามลำพัง
ในต่างจังหวัดเป็นยังไง ในต่างจังหวัดเนี่ยข้อมูลที่คุณน้ำแข็งบอกเมื่อสักครู่
โควิดแสนคนแห่กลับบ้านเนี่ยจริงก็คงจะมากกว่านั้น
วันต่างจังหวัดอวม กระทรวงสาธารณสุขห่วงเตียงไม่พอรองรับ
วิกฤตโควิดหนักทุกพื้นที่ นี่เป็นประเด็นข่าวที่น่าตกใจมาก
ข้อมูลจากคุณหมอธงชัยเลิศวิไลรัตนพงศ์คนนี้ก็เป็นหัวหน้าผู้ตรวจ ราชการของกระทรวงสาธารณสุข
เขาบอกว่าข้อมูลตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาถึงสี่สิงหา ที่คุณน้ำแข็งรายงานไปแล้วนะ
ขอซ้ำอีกทีนึงว่ามีผู้ติดเชื้อเดินทางจากกรุงเทพไปต่างจังหวัด
แล้วเข้าระบบรักษาแล้ว เก้าหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบสี่ คนเกือบแสน
นี่ตัวเลขในระบบนะ แต่นอกระบบจะเป็นเท่าไหร่อันนี้ก็น่าคิด

ที่เหลือนอกจากนั้นก็กระจายอยู่ในภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก
แต่สิ่งที่คุณหมอทงชัยฝากบอกผ่านรายการนี้ก็คือ
ประชาชนที่จะกลับต่างจังหวัดเนี่ย ขอให้ติดต่อประสานงานล่วงหน้านะครับ
มันจะได้เป็นประโยชน์กับตัวท่านเอง
ดุยกลับไปเพราะว่าถ้าติดต่อประสานงานล่วงหน้าเนี่ย
ท่านก็จะได้รับการประเมินอาการว่าอาการท่านอยู่ในระยะไหน
ถ้าหากอาการมากอาจจะประสานให้ดูแลก่อนการเดินทาง ส่วนที่เดินทางได้จะได้รับคำแนะนำ
เมื่อไปถึงแล้วจะมีเจ้าหน้าที่มาเตรียมรอรับ
นี่เลยมารับที่สถานีรถไฟรถบัสหรือจุดนัดแนะ
เพื่อประเมินสภาพผู้ป่วย แยกอาการตามความรุนแรง
แล้วอาจจะมีการเอ็กซาเรย์ปอด เพราะว่าหลายคนไม่มีอาการหรือมีอาการน้อย
แต่ติดเชื้อในปอดจะได้เตรียมการรักษา
ส่วนจำนวนเตียงในต่างจังหวัดเป็นปัญหาไหมครับ ตอนนี้เนี่ยข้อมูลบอกว่าภาพรวมเตียงทั้งสิบสองเขตสุขภาพ
ในต่างจังหวัดเขาแบ่งเป็นเขตสุขภาพเขตสุขภาพที่นั่นที่นี่
ยกเว้นกทม มีเตียงอยู่ทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เตียง
ปัจจุบันเนี่ยมีใช้ไปแล้วหรือคนไปคลองเตียงไปนอนอยู่แล้วหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบหก
ประมาณเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือเตียงว่างอยู่ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า
แต่ละพื้นที่ก็มีอัตราการครองเตียงต่างกัน เมื่อดูตามระดับอาการเตียงสีเขียว
คุณหมอบอกว่าเราจัดการได้ เพราะว่ามีทั้งกักตัวที่บ้านที่ชุมชนและโรงพยาบาลสนาม
การขยายเตียงสีเขียวซึ่งเป็นผู้ป่วยส่วนใหญ่ไม่น่ามีปัญหานี่
แล้วที่น่าอุ่นใจเบาใจสำหรับการดูแลผู้ป่วยสีเขียวในต่างจังหวัด
คือตอนนี้ได้สั่งการไปแล้วแล้วก็หลายแห่งเริ่มมีแล้วนะครับ เขาให้จัดตั้งหนึ่งตำบลหนึ่งศูนย์พักคอย
ไม่รู้ล่ะตำบลไหนก็ไปหาเองกันแล้วกันว่าจะตั้งศูนย์พักคอยตรงไหน
แล้วมีศูนย์พักคอยอย่างเดียวไม่พอต้องมีโรงพยาบาลพี่เลี้ยง
เอาโรงพยาบาลพี่เลี้ยงหามาจากไหนในต่างจังหวัดก็นี่ไงฮะ
โรงพยาบาลตำบลเนี่ย หรือที่เราคนต่างจังหวัดรู้จักกันว่า
รอพอสตเนี่ย โรงพยาบาลตำบลนี่แหละ
ผู้ป่วยสีเขียวไปดูแลในเบื้องต้น อบตแต่ละอำเภอแต่ละตำบล
เขาจะเข้ามาร่วมด้วยช่วยกัน ดูแลอำนวยความสะดวกด้านต่าง
ให้กับศูนย์พักคอย นี่ถือว่าเป็นการจัดวาง
แล้วเดินทางกลับไปรักษาตัวบ้านเกิด แล้วจะต้องรองรับการติดเชื้อใหม่
ในต่างจังหวัด ซึ่งกระทรวงเขาบอกจะถึงจุดพีค จุดระบาดสูงสุดในช่วงสองสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนจากนี้ ทั้งหมดนี้เน้นย้ำว่าหัวใจสำคัญคือเรื่องการบริหารจัดการครับ และการสนับสนุนความพร้อมในด้านต่างๆอุปกรณ์อะไรต่ออะไรต่างๆเป็นหน้าที่ของฝ่ายสนับสนุน ผู้บริหารระดับสูงทั้งหลาย ฝ่าย

ระบบราชการที่เป็นไปตามขั้นตอน ระบบราชการที่ต้องลุงลังออกให้หมด แล้วคนทำงานก็จะทำงานยากง่ายขึ้นเยอะ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับว่า